มาดูเรื่องวุ่นเกิดขึ้นที่เมืองอ่างทองนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
แล้วก็ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ภรรยาก็ไปเฝ้าตามปกติจู่นะคะ
พ่อของพันรยามาพร้อมกับแฟนเก่า
ฉุดภรรยาขึ้นรถแท็กซี่หลบหนีไปนะคะ
รีบแจ้งตำรวจตำรวจก็จับกลุ่มตัวไว้ได้

บอกว่าอยากให้กลับมาคบกันกับแฟนเก่า
ก็เลยให้อดีตแฟนเก่าเนี่ยมาฉุดจากโรงพยาบาลไปนะคะ

ตำรวจสภเมืองอ่างทองสกัดจับรถแท็กซี่คันนี้ไว้ได้นะคะ
เป็นขาวเหลืองค่ะขออภัยนะคะเขียวเหลืองนะคะ
หลังจากได้รับแจ้งจากวิทยุหนึ่งเก้า
ว่ารถคันนี้มีผู้ชายขับมาแล้วก็มาฉุดผู้หญิงขึ้นรถ
จากที่โรงพยาบาลแล้วก็ขับหลบหนีไป
สกัดจับไว้ได้ที่หน้าตลาดเกษตรสุวพันธ์ตำบลตลาดหลวงค่ะ
ตรวจสอบภายในรถเจอค่ะ เจอนางสาววรรณพรจำปาทองอายุ สี่สิบสอง ปี
และนายสาธรณ์เปลี่ยนประเสริฐอายุสี่สิบเก้าปีเป็นคนขับรถแท็กซี่
นายสาธรเป็นใครเป็นอดีตสามีของนางสาววรรณพรนะคะ
นอกจากนี้ยังมีนายเพิ่มจำปาทองอายุ หกสิบหก ปี พ่อของนางสาววรรณพร และก็ลูกของนางสาววรรณพรอีกสองคน นั่งรวมกันมาอยู่ในรถแท็กซี่คันนี้แหละ
จากการสอบถามเบื้องต้นนางสาววรรณพรคนที่ถูกฉุดกระชากลากถูจากโรงพยาบาลขึ้นรถแท็กซี่
เล่าให้ตำรวจฟังแบบนี้บอกว่าตัวเองกับนายสาธร

จากนั้นเธอก็ไปมีสามีใหม่ตามปกติ
สามีใหม่เนี่ยเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มได้รับบาดเจ็บ
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชัยโย
นางวรรณพรก็ไปเฝ้าไม่ห่างตามปกติเนี่ยนะคะด้วยความเป็นห่วง

สามีเก่าซึ่งเป็นคนขับรถแท็กซี่พร้อมกับพ่อของตัวเอง

ฉุดกระชากลากถูเธอจากโรงพยาบาลเนี่ย
ขึ้นรถแท็กซี่ขับออกไปเลย
สามีใหม่เห็นอยู่นอนอยู่บนเตียง
ตกใจแต่ช่วยอะไรไม่ได้นะคะแล้วก็กลัวถึงความไม่ปลอดภัย
ก็เลยแจ้งให้ตำรวจสกัดจับไว้
และตำรวจก็สกัดจับไว้ได้นะคะ
สามีเก่าตำรวจก็ต้องถามสิทำไมถึงทำแบบนี้นะคะ
เล่าให้ตำรวจฟังบอกว่าอดีตพ่อตาก็คือในเพิ่มเนี่ย
ให้ขับรถมารับอดีตพันรยา
บอกอยากจะให้ไปตกลงปัญหาต่างให้แล้วเสร็จ
ตัวเองก็เลยตัดสินใจพาลูกทั้งสองคนเดินทางมาด้วย
แล้วก็นำตัวอดีตภรรยาขึ้นรถ

แต่ว่าสุดท้ายก็ถูกตำรวจสกัดจับไว้ได้
ทีนี้ก็ต้องไปถามพ่ออีกแหละว่า

พ่อบอกว่าตัวเองยังทำใจไม่ได้
เพราะว่าเพิ่งรู้ว่าลูกสาวเนี่ยเลิกรากับลูกเขยได้หนึ่งวันเท่านั้นเอง
คนนี้นะคะอยากให้ลูกกลับไปพูดคุยตกลงกันที่บ้านอีกครั้ง
เนื่องจากตัวเองแล้วก็ลูกสาวยังมีทรัพย์สิน
กลัวว่ามันจะเกิดปัญหาตามมาหลังจากนี้นะคะ
เบื้องต้นตำรวจนำตัวทั้งหมดเลย
ตกลงไปพูดคุยกันไม่ต้องไปตกลงที่บ้าน
ไปกันที่สพเกรดชายโยอำเภอชายโยเลยละกัน
หลังฝ่ายอดีตภรรยายืนยันไม่ยอมกลับ
เพราะจะต้องไปเฝ้าสามีใหม่ที่ประสบอุบัติเหตุอยู่ที่โรงพยาบาล
และรับปากว่าหากหายดีแล้ว
จะกลับไปเคลียร์ปัญหากับสามีเก่าให้ทันทีค่ะ